อากาศเย็นกันบ้างนะ ฮะทีมข่าวที่สกลนครเนี่ย ค่ะ
ก็ส่งข่าวนี้มาคุณบอกว่าโอ้โหชาวบ้านตอนนี้นะฮะ
ก็ต้องเอาเสื้อกันหนาว มาใส่กันแล้ว ค่ะ
ประชาชนบางคนก็ออกมาก่อไฟผิงในช่วงเช้าแบบนี้
หมอกก็ลงฮะอันนี้ต้องเตือนกันทัศนวิสัยในการขับขี่ไม่ค่อยดีนักนะครับ
แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะฮะ
เช้าวันนี้นะฮะสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ
วัดอุณหภูมิได้ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะฮะ
โดยพยากรอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยายังบอกอีกนะครับ
มีการเตือนกันอีกนะฮะว่าช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้
บริเวณความกดอากาศสูงเรียกง่ายว่ามวลอากาศเย็นจากจีน
แผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่บ้านเราประเทศไทยตอนบนอีกนะครับ
ลักษณะเช่นนี้ช่วงแรกนะคุณอาจจะมีฝน
พอฝนเสร็จก็ทำให้อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็มีลมแรงด้วยนะฮะ
ส่งผลให้ประชาชนตอนนี้ต้องสวมใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับ
แล้วก็ให้ความอบอุ่นต่อร่างกายนี่ต้องกินข้าวเหนียว

ข้าวจี่ ข้าวจี่ฮะนี่เอามาจี่ร้อนแบบนี้นะฮะ
เหยาะเกลือลงไปเล็กน้อยเอามาจี่ไฟนะครับ
แล้วเอาไข่ไก่มาทาทาแบบนี้คุณ
โอ้โหเป็นอาหารหน้าหนาวคลายหนาวได้เป็นอย่างดีเลยนะคุณนะ
บางคนเขาใส่เครื่องปรุงอื่นด้วยนะคุณนะ
พริกทงพริกไทยอะไรเนี่ยใส่เข้าไป